แต่ทีนี้เห็นคุณสืบสกุลพูดถึงวันแรงงาน
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้ารับวันแรงงานนะคะ
เพราะว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยก็เป็นผู้ใช้แรงงานที่ศูนย์ราชการ
คือเขาหมดสัญญาจ้างเมื่อวานวันที่ สามสิบ เมษายน
แล้วนี่คือภาพบรรยากาศวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
มาต่อแถวแบบมีระยะห่างกัน
เพื่อที่จะรับเงินเป็นเงินสะสมเงินชดเชยรวมถึงค่าแรงที่ยังค้างอยู่
นี่มากันประมาณสองร้อยสามสิบชีวิตนะคะ
มีบางส่วนตัดสินใจคือทำงานกับบริษัทที่ประมูลใหม่ได้
แต่บางส่วนบอกว่าฉันขอกลับไปตายเอาดาบหน้ากลับบ้านเกิดดีกว่า
ก็เหมือนเป็นเรื่องเศร้าในวันแรงงานนะ
เพราะว่าวันแรงงานจริงน่าจะมีเรื่องอะไรดีเกี่ยวกับพี่น้องแรงงานของเรา
ใช่ค่ะนี่คือกลุ่มพนักงานรักษาความปลอดภัยที่อยู่ที่ศูนย์ราชการ
คนมารวมตัวกันที่บริเวณลานอเนกประสงค์ชั้นสอง
กลุ่มนี้ที่เขามาเนี่ยเขาก็ต้องการความชัดเจนเรื่องของเงินสะสมเงินชดเชย
แล้วก็ค่าแรงที่ยังไม่ได้จ่ายให้กับพนักงาน
รวมแล้วก็คนละประมาณสองหมื่นบาท
ทั้งหมดเนี่ยนะคะกว่าห้าล้านบาท
เพราะว่าแรงงานกลุ่มนี้เขาหมดสัญญาจ้างเมื่อวานค่ะสามสิบเมษายน
คือนายออนประพาอาภาวัชรนนท์
ก็ชี้แจงค่ะบอกว่าการที่รปภสองร้อยสามสิบคนมารวมตัวในวันนี้

แต่ว่าทางบริษัทเรียกให้มาเพื่อลงทะเบียน
แล้วก็จะชี้แจงเรื่องเงินสะสมเรื่องเงินชดเชย
รวมถึงค่าแรงที่ยังไม่ได้จ่ายให้กับพนักงาน
โดยผู้บริหารยืนยันด้วยนะคะ
บอกว่าจะทยอยจ่ายให้ครบทั้งหมด
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนงวดสุดท้าย

เพราะว่าตลอดการทำธุรกิจของบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ผ่านมา
ซึ่งหลังหมดสัญญาจ้างพนักงานสองร้อยสามสิบคน
ก็มีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา
ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปสมัครงานกับบริษัทใหม่ที่มาประมูลได้
แล้วยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้เป็นการเลิกจ้าง
แต่เป็นการหมดสัญญาจ้างค่ะ
เป็นหลักเกณฑ์ปกติของบริษัทอยู่แล้ว
ที่จะต้องจ่ายชำระให้เด็กวันไหน
แต่ต้องให้เด็กมาดูสลิปที่เอามาให้วันนี้

แล้วหลังจากหมดสัญญาว่าจ้างที่นี่แล้ว สองร้อยสามสิบสี่ คนนี่

แล้วบางคนก็อยู่กับบริษัทใหม่ดูต่อไป
เพราะว่าบางคนก็เคยทำงานกับบริษัทใหม่นี้แล้ว
นี่ก็คือนางออนประพาอาภาวัชรนนท์นะคะ
นอกจากนี้เนี่ยเราก็ไปเจอกับพนักงานรักษาความปลอดภัย
ก็คือนายวีระคัมมีอายุห้าสิบสองปี

บอกว่าตอนนี้ได้ทำสัญญากับบริษัทใหม่เรียบร้อยแล้ว
แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มงานได้เลยเหมือนกัน
เหตุผลที่เลือกทำงานกับบริษัทใหม่ที่ประมูลได้
เพราะว่าคุณพี่วีระบอกว่าผมไม่อยากหางานใหม่แล้ว
ตอนนี้สภาพเศรษฐกิจแบบนี้หางานยาก
ก็เลยไม่ตัดสินใจจะกลับบ้านอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ
วันนี้ก็มาลงทะเบียนเพื่อที่จะรับเงินส่วนที่เหลือ
โดยนายจ้างก็รับปากว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินงวดสุดท้ายให้ทั้งหมด

พอผมได้ฟังจากนายจ้างแบบนี้ผมก็รู้สึกสบายใจ
คุณผู้ชมคะระหว่างที่รอปภมารวมตัวกันแบบนี้
มันเกิดเหตุเป็นเหตุชุนละมุนเป็นเหตุชกต่อยกันเล็กน้อยค่ะ
เพราะว่าพนักงานก็คือรอปภที่มาต่อคิว
เขามีการแซงคิวกันก็เลยเกิดเป็นความชนละมุนวุ่นวาย
แต่ตำรวจก็สามารถเข้าระงับเหตุ
เลยทำให้เหตุการณ์จบลงได้ด้วยดีนะคะ
มีข้อมูลจากทางของสมาพันธ์แรงงาน
เขาออกมาบอกว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะ
ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราว

จำนวนทั้งสิ้นช่วงเดือนมีนาคม
กิจการทำให้ลูกจ้างตกงานเป็นชั่วคราว เก้าหมื่นสองพัน กว่าคน
และเดือนเมษายนรวมแล้วนะครับ
ลูกจ้างที่ต้องหยุดงานชั่วคราว สองแสนแปดหมื่น คน
นี่ก็เป็นตัวเลขที่ทางสมาพันธ์
เขาก็อยากสะท้อนไปถึงรัฐบาลด้วย
รวมถึงกลุ่มเมื่อกี้ที่คุณอริยาเล่าให้ฟังนะครับ
กลุ่มของพี่น้องรอปภของเรานะฮะ